ดูต่อกันที่เรื่องนี้ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกัน

ไม่จบไม่สิ้นสองคนนี้ก็ยังผัวพันกันอยู่ในเรื่องของคดีกับพี่เสกนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ทั้งคู่ไปประจันหน้ากันเจอกันอีกครั้ง
ที่สารอาญาตามสารนัดสืบพยานโจทย์และจำเลยในคดีที่
คุณอีฟยื่นฟ้องคุณการนะในฐานะว่าหมินประมาท

ก็ทำให้ผู้อื่นเข้าใจเธอผิดว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็เข้าสารกันไปตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้า
แล้วก็ออกมาในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
สารนัดมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งสิบหกกันยายนนี้ค่ะ

ถ้ายังจำกันได้หรือถ้ายังจำกันไม่ได้

มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการที่แบบฟ้องร้องกันอยู่นะตอนนี้นะคะ